ชีวิตนะฮะแล้วก็ต้องเป็นอุทาหรณ์สำหรับใครหลายคน
ในการที่ขับรถแล้วก็เข้าเกียร์กันหน่อยนี่
สาวสูงวัยขับรถออกจากร้านขายยาจะเข้าเกียร์ถอยหลังปรากฏว่าอยู่
เกียร์เดินหน้าพุ่งเข้าใส่ร้านขายยาเป็นเหตุการณ์ระทึกเหตุการณ์นี้ฮะ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมระทึกจริงนะตอนแรก
เหมือนเขาจะถอยหลังไปแล้วอยู่พุ่งเข้าใส่ร้านขายยา
แล้วคนในร้านขายยามีทั้งอาเฮียคนนี้แล้วก็ผู้หญิงอีกคนนึงครับคุณ ใช่ค่ะ
วิ่งหนีตายกันเลยนะครับนี่คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายยา
ฟาร์มาเมดที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับลูกค้าเนี่ยเป็นผู้หญิงสองคน
เป็นหญิงสูงวัยอายุประมาณสักห้าสิบหกสิบนะฮะมากับลูกสาวก็เข้ามาซื้อยาที่ร้าน
หลังจากจ่ายเงินเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วก็เดินไปขึ้นรถเตรียมจะถอยหลังออกไปจากหน้าร้าน
ปรากฏว่าโอ้โหเหมือนจะถอยแต่ไม่ถอยฮะพุ่งเดินหน้าทะลุกระจกเข้ามาเลยนะครับ
ในร้านเนี่ยมีเจ้าของร้านเป็นผู้ชายอยู่ในเคาน์เตอร์เป็นผู้หญิงอยู่ด้านนอกเคาน์เตอร์
เตรียมจะปิดร้านอยู่แล้วนะคุณนะนี่เจ้าของร้านผู้หญิงวิ่งหนีก่อนเลย
เจ้าของร้านผู้ชายหันมาดูแล้วขยับไปนิดนึง รอดทั้งคู่นะครับ
เขาบอกว่าโชคดีนะคุณที่รถเก่งมันไม่แรงแล้วก็มันไม่ทะลุไปมากกว่านี้
คืออีกอย่างมันมีทั้งกระจกมีทั้งเคาน์เตอร์เนี่ยบังอยู่ คือจริงๆเห็นแหละว่ามันถูกกั้นด้วยเคาน์เตอร์อันนั้น
ถ้าไม่มีตรงนั้นรับรองพุ่งชนพี่ผู้หญิงคนแรกแน่แล้วก็พี่ผู้ชายอีกต่างหาก
ใช่นะฮะส่วนคนขับรถเก๋งวัยห้าสิบกว่าก็อยู่ในอาการช็อกเหมือนกันนะ
ตกใจจนให้ข้อมูลอะไรไม่ได้นะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าของร้านได้ไปแจ้งความไว้ที่สพบางบ่อแล้วนะฮะ
คาดว่าคนขับน่าจะเข้าเกียร์ผิดแล้วครับ

ทางฝั่งคู่กรณีหรือว่าคนขับรถให้บริษัทประกันดำเนินการนะครับ
แต่เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้จริงมันผ่านมาหลายวันแล้วนะ

เจ้าของร้านยังกังวลบอกว่ายาที่เก็บไว้มันก็เสียหายด้วย
เพราะยาบางชนิดต้องควบคุมอุณหภูมิ
ต้องอยู่ในห้องแอร์แต่ตอนนี้ประตูร้านพังทั้งร้านเลยคุณนะ

ยาตัวอื่นไม่สามารถเก็บลงจากเชลล์จากชั้นได้

อยากให้คู่กรณีช่วยเร่งรัดบริษัทประกัน
ดำเนินการเพื่อการซ่อมร้านขายยาให้ด้วย
ตอนนี้ร้านขายยากลายเป็นร้านโอเปิ้ลแอร์เลยคุณ

เปิดโล่งไว้แบบนี้แต่ว่ายาบางตัวเนี่ย
มันต้องเก็บรักษาในที่ที่อุณหภูมิแบบ

ค่ะ เออนะครับอุทาหรณ์นะสำหรับคนขับรถนะ ใช่ค่ะ